ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับก็แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องของการเลือกตั้งสสนะฮะ
ทุกพักการเมืองตอนนี้ก็ลงพื้นที่หาเสียงกันนำเสนอนโยบายกันนะครับ
หลายพักเขาก็เสนอนโยบายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพนี่ก็มี ใช่หลายพรรคค่ะเช่น
พักอนาคตใหม่จะปฏิรูปกองทัพยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ไทยรักษาชาติก็มีเหมือนกัน ใช่ อันนี้เขาก็เสนอไว้
เพื่อไทยนี่ก็เสนอแต่บังเอิญเป็นประเด็นก็เพราะว่า
ไปเปิดปลาใสใหญ่ครั้งล่าสุดในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ซึ่งเป็น ประธานยุทธศาสตร์
การเลือกตั้งของพักเพื่อไทย พูดถึงเรื่องการตัดงบกองทัพสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเงิน เอามาจาก ไหน
อืม โอ้โหวันนี้ไปถามต่อกันถามนายก ถามรองนายก
ฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีกลาโหมถามไปถึงพบทบ.
โอ้โหอันนี้เป็นประเด็นหนักที่สุด แต่ฟังที่คุณหญิงสุดารัฐ
ปราศัยใหญ่แล้วกล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ถามว่าเงินเอามาจากไหน ก็ไม่ยากอะค่ะ
เราจะขอ ตัดมาจากงบกระทรวงกลาโหม
ปีหนึ่งมีตั้งสองแสนล้าน ขอแบ่งมานิดเดียว แค่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะเราจะไม่มีเกณฑ์ทหารค่ะ
แต่เราจะเอาเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องไปเกณฑ์ทหารมาเข้าศูนย์สร้างเท่าแก่ใหม่ค่ะ
ให้เขามีอาชีพมีรายได้ ขออนุญาตตัดงบกลาโหมสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ให้ปีละสองหมื่นล้าน สร้างเด็กรุ่นใหม่ สร้างคนทำงานบริษัทให้มีอาชีพ
พักเพื่อไทยเสนอแนวทางนโยบายการสร้างเท่าแก่ใหม่ คนรุ่นใหม่ให้มีอาชีพเป็นเท่าแก่ใหม่ ค่ะ
ยกเลิกการเกณฑ์ทหารตอนนี้ในออนไลน์ของไทยรัฐมีการถามความคิดเห็นคุณผู้ชมเรื่องนี้อยู่ด้วยนะว่า
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในการยกเลิกการเกณฑหารเนี่ยคนไปแสงความคิดเห็นกันเยอะมากเลย
คือยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่ใช่อะไรหรอกก็เพื่อให้ประหยัดงบตรงนี้ใช่ไหมอาจจะเป็นลักษณะสมัครใจแล้วเอางบตรงเนี้ย
ที่ไม่ต้องใช้จ่ายของกระทรวงกลาโหมเนี่ยตัดมา สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ต้องมีการเกณฑ์ทหาร
ก็ได้ประมาณสองหมื่นล้านก็เอาไปสร้างเท่าแก่ใหม่ โอ้โหวันนี้ครับ อืม
ผู้สื่อข่าวไปถามทั้งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสช
ไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และไปถามนี่ฮะท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์
คือตอนที่นักข่าวไปเจอบิ๊กแดงเนี่ยนะ แล้วเมื่อวันเมื่อวานเนี้ยเมื่อวันก่อนเนี่ยนะ
มี ผู้ที่เขาไปโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองช่วงนี้
ก็คือท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์ข้อความกับคลิป
เพลงหนักแผ่นดินผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวคือประมาณว่าเพลงนี้แต่งมาสี่สิบกว่าปีแล้ว

เนื้อร้องมันช่างเข้ากับยุคเข้าสมัยปัจจุบันจังเลย
จริงเพลงนี้เคยนำมาใช้หลายครั้ง

ตอนขับไล่อดีตนายกทักษิณยังใช้เพลงนี้เลย
ตั้งแต่นู่นเขาแต่งตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดแล้วเอาไปใช้ในการสื่อสารของทางกองทัพ
ในการต่อสู้ทางการเมืองกับขบวนการคอมมิวนิสต์อืม
รวมทั้งช่วงของการต่อสู้ของนักศึกษาเมื่อปีสองห้าหนึ่ง
ไปสร้างหนังนี่ก็มี สร้างหนังก็มีค่ะ
คือทางหม่อมเจ้าจุลเจิมที่โพสต์เอาไว้ก็ไม่ได้บอกไปพาดพิงถึงใครอะไรยังไงของพรรคไหน
อะไรยังไงค่ะแต่บังเอิญพอมีปลาใส
ผู้บัญชาการทหารบกไปถามท่านเรื่องนี้อืมท่านบอกว่าอ่า

ก็แล้วกัน นักข่าวถามเพลงอะไรคะเพลงอะไรครับ ค่ะ
หนักแผ่นดิน อ่าเดี๋ยวดูฮะ อืมโอ้โห เพลงอะไร รักปอนปอนเพลงอะไร เฮ้ยจริงเพลงอะไรนะขอขอบอกขอเรื่องนโยบายการหาเสียงของพรรค หนักแผ่นดิน

การเกณฑ์ทหารหรือการเป็นทหารเนี่ยมันเป็นหน้าที่ตามรัฐมนูล

ที่ไม่ใช่ในยามสงครามก็มีจำนวนเท่านี้แหละ
เมื่อถึงยามสงครามถ้ามันมีการสู้รบกันจริง
หลายคนอาจจะบอกว่าไม่มีมันจะแน่ใจได้ยังไงมันจะไม่มี
การจะหาเสียงถ้าเอาแต่สนุกปากนะพูดอะไรก็ได้

ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ในเรื่องของการช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติ
เรื่องน้ำท่วมเรื่องต่างก็จะเห็นว่าทหารเท่านั้นแหละ
ที่จะออกไปทำงานได้ ยุทโธปกรณ์ทางทหาร
หลายอย่างนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับในการดูแลประชาชนทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะฮอยานพานะต่างเราก็มาใช้หมด
ไม่ใช่เก็บไว้ใช้ทางทหารอย่างเดียวเมื่อไหร่ล่ะ
เนี่ยเป็นประเด็นตอนเช้า ที่ว่าร้อนแล้วนะ ค่ะ

เพราะว่ามีรายงานว่าผู้บัญชาการทหารบก
สั่งให้กรมกิจการพลเรือนทหารบก
นำเพลงหนักแผ่นดินนะ
รวมทั้งเพลงมาร์ชกองทัพบกเพลงความฝันอันสูงสุด
ไปเปิดในสถานีวิทยุกองทัพบก
กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก สถานีทั่วประเทศทุกวัน
ตอนแรกบอกว่าให้เปิดสามเวลา

คนนี้มองไปถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมเลยว่า

พอข่าวเผยแพร่ออกไปไม่นานครับทางกรมกิจการพลเรือนทหารบก

แจ้งไปยังผู้จัดรายการของสถานีวิทยุในเครือกองทัพบก

เพราะเกรงว่าจะทำให้สังคมเนี่ยนำไปตีความในทางที่ผิด
เพราะความจริงแล้วเป้าประสงค์ของผู้บัญชาการทหารบกนั้น
ก็ต้องการสร้างเรื่องของขวัญกำลังใจหรือว่าการเข้าใจภารกิจให้ทหารได้ตระหนักอะไรพวกนี้

ใช่แต่ถ้าไปเปิดในคลื่นวิทยุวันละสามเวลาอันนี้ก็
แล้วถ้าเปิดวันนี้ด้วยเนี่ยมันจะไปกันใหญ่
ก็เลยบอกเอางดไว้ก่อนงดไว้ก่อนไปเปิดตามเสียงตามสายในหน่วยทหารอะไรพวกนี้แทนเนี่ย
ใช่เพราะว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาก็เปิดนะในกองบัญชาการทหารบก
กองบัญชาการกองทัพบกอะ เปิดภายในของเขาไง แต่เปิดภายใน
เขาก็แบบสร้างความพึกเหิมอะไรกันเองอย่างนี้ไงครับ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์บอกว่าพอท่านผบทบมาตอบแบบนี้เนี่ยค่ะ
อืม รู้สึกเป็นห่วงวิธีคิดของท่านผู้บัญชาการทหารบก
ที่ถือเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของประเทศ มีท่าทีอ่อนน้อมอย่างยิ่งกับคนที่เสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกที่มาจากการรัฐประหาร
แต่ทำไมแข็งกล้าวกับคนที่เสนอตัวมาเป็นตัวแทนประชาชนตามคันลองในระบอบประชาธิปไตยแบบไร้เส้น
ทั้งที่สถานะพบทบต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมือง
ขอยืนยันคำพูดเดิมในการเสนอขอปรับลดงบกระทรวงกลาโหมให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศในปัจจุบันค่ะ
ผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลายเนี่ยนะคะ ควรจะฟัง ด้วยเหตุผล
ว่าวันนี้เนี่ย เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปตัดงบ
แบบด้วยความแค้นหรือด้วยความด้วยไม่มีเหตุผล
เราไม่ใช่บอกว่าเราจะไปตัดงบอย่างไม่มีเหตุผล เราใช้คำพูดนี้เลย
ว่าเราจะชวนกระทรวงกลาโหมมาช่วยกันสร้างโอกาส
ให้กับประชาชนคนตัวเล็กและเด็กรุ่นใหม่ได้มีอาชีพ
ไม่ได้เป็นงบที่ไปกระทบต่อเรื่องของเงินเดือนสวัสดิการ
หรือการพัฒนาคุณภาพของกองทัพ เราเพียงขอลดจากงบที่ใช้ในการซื้อ
อาวุธยุทโธปกรณ์ ที่มีมากขึ้นในช่วงสี่ปีนี้
และเราเห็นว่ามันมากอย่างไม่จำเป็น
ก็ขอให้ลดลงมานิดเดียวเท่านั้นเองเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ทีนี้ก็มีหลากหลายความคิดเห็นออกมาเลยค่ะ
จตุพรพรมพันธ์ประธานนปชตั้งคำถามว่า
การพูดแบบนี้ของท่านผบทบ.
เป็นการส่งสัญญาณว่าเหตุการณ์ของบ้านเมืองจะจบลงเหมือน หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า หรือเปล่า
เพลงนี้ได้ถูกนำมาใช้ก่อนเกิดเหตุการณ์หกตุลา
ทำให้ต้องออกมาเตือนสังคมว่าอะไรเป็นเงื่อนไขไม่ให้มีการเลือกตั้ง

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับบอกว่าทหารเกณฑ์เนี่ยคือก็ต้องมีอยู่นั่นแหละ
แต่ควรเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจแทนการเกณฑ์
ส่วนที่ผู้บัญชาการทหารบกบอกให้คุณหญิงสุดารัฐไปฟังเพลงหนักแผ่นดิน
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าพบทบควรจะไปฟังเอง
เผ็ดร้อนมากนะฮะคนนี้เอาเป็นว่าถ้าท่านอยากฟังพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดเรื่องการเมืองเนี่ย
เดี๋ยวรอดีเบตเวทีดีเบตเลือกตั้งของไทยรัฐทีวี
วันศุกร์นี้คุณจอมขวัญจะเจอท่านเสรีพิสุทธิ์ที่เชียงใหม่

ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยวันนี้ไปยื่นคำร้อง
ขอให้กรกตยุบพักพลังประชารัฐด้วยนะครับ
เกี่ยวกับกรณีเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นคันดิเดตนายก
ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาศาสตร์ทรงเป็นประมุขนะฮะ
อภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์วันนี้ออกมาเรียกร้อง
กรกตตรวจสอบการลงพื้นที่ตลาดนัดจตุจักรของพลเอกประยุทธ์
อ้างว่าไปตรวจรัชการว่าเข้าข่ายการหาเสียงหรือไม่
เพราะเมื่อพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจว่าเป็นคันดิเดตนายกแล้ว
แต่ไม่ลาออกเนี่ยก็ควรทุ่มเททำงานเชิงนโยบาย
ซึ่งมั่นใจว่าคนกรุงเทพไม่ชอบคนเอาเปรียบ
ความเคลื่อนไหวการเมืองเรื่องหาเสียงเลือกตั้ง
ทีนี้เรื่องของการหาเสียงค่ะก็จะเห็นป้ายหาเสียงของนักการเมืองแต่ละพื้นที่นะคะ
แล้วก็สำหรับนักการเมืองของพักพลังประชารัฐในพื้นที่จังหวัดกาลสิน
เขาบอกว่าป้ายหาเสียงของเขาอยู่ดีถูกทำลายหลายป้ายเลยค่ะ
ก็ไปแจ้งความเอาไว้เมื่อวานนี้ที่สพเมืองกาลสิน
ป้ายของนายฉลองคานเลิศผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังประชารัฐเขตหนึ่ง
ถูกทำลายแบบเนี้ยโอ้โหทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าช่วงประมาณตีสองถึงตีสามสิบหกกุมภาพันธ์มีชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง
บิ๊กไบท์มาเลยจอดตามจุดที่ติดป้ายหาเสียงอะแล้วเอามีดปลายแหลม
กรีดป้ายเสียหายไปแปดจุดนะ
ต่างชาติด้วยเหรอ เขาสนใจการเมืองไทยขนาดนี้เลยเหรอฮะ เป็นชาวต่างชาติ ก็เลยไปตรวจสอบทะเบียนตรวจสอบใบหน้า
พลตำรวจรีธินรัฐเพชรพันศรีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
แถลงข่าวเลยค่ะครับของกลางมาเลยค่ะทั้งมีดทั้งเสื้อผ้าที่ใส่วันก่อเหตุ
จักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันหนึ่งผู้ก่อเหตุเขาไม่ได้สนใจการเมืองอะไรหรอก
คุณภาคภูมิ แฟนเขาอะสนใจแต่การเมืองเขาบอกว่าเขานัดแฟนสาว ทำไมฮะ
จะไปกินข้าวกันคืนวันวาเลนไทยอ่าแล้วตั้งใจว่าจะขอแต่งงานอ๋อเหรอ
แฟนสาวเบี้ยวไม่ยอมไปเพราะว่าต้องไปทำงานให้พักการเมืองไปช่วยเขาหาเสียง
อันนี้จะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเหรอ งานล่มเลยสิ ใช่ ก็เลยโกรธไง
ไม่ได้ขอแต่งงานมัวแต่ไปทำงานให้กับพักการเมืองเลยเนี่ย
ขี่บิ๊กไบท์ตระเวนเอามีดไปกรีดป้ายหาเสียงเนี่ย นายมาโซ่ก็นำพวงมาลัยมา
ขอโทษนายฉลองด้วยนะคะสำนึกผิดค่ะ
ก็อวยพรให้ชนะการเลือกตั้งไปด้วยเลยทีเดียวเขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไรนะคะ
ฉลองบอกว่าไม่เป็นไรเป็นชาวต่างชาติก็คงไม่รู้เรื่องกฎหมายมากนัก
ว่ามันเป็นการกระทำที่ทำให้บรรยากาศหาเสียงเป็นไปด้วยความแบบไม่สร้างสรรค์อะไรแบบนี้นะ
ก็ดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะแต่คดีนี้ยอมความได้
ครับพอเจ้าทุกข์ไม่เอาผิดอะไรก็ตักเตือนปล่อยตัวไป
แล้วยังจะได้แต่งงานกันไหมเนี่ย คงไม่แน่ใจแล้วเนี่ย
แต่ความจริงมีอีกหลายที่นะทำลายป้ายหาเสียง
แต่ว่าที่นี่เขาติดตามแล้วก็มีหลักฐาน
ก็รู้สาเหตุไปที่หนึ่งแล้วครับ